นี่คือเข้าวงการมานานมากแล้วนะสิบสามปี
แต่ว่าหลังเราไม่ค่อยได้เห็นผลงานของตุ้ยสักเท่าไหร่เลยนะคะ
แต่ว่าคุณรู้หรือเปล่าตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ย
มีหนังที่ตุ้ยเล่นทั้งหมดสองเรื่อง
เรื่องแรกคือสิบปีที่แล้ว
ไม่รู้ยังไงเหมือนกันไม่ชอบเล่นหนังหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณเขายอมตกปากรับคำเล่นหนังแนวลี้ลับ
เรื่องที่มีชื่อว่าปฏิหารแก้วนคราชด้วยนะคะ
มาฟังความรู้สึกกันว่าการกลับมารับงานจอเงินอีกครั้งเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
เป็นภาพยนตร์ในรอบสิบปีที่ได้เล่นนะฮะ

แต่ภาพยนตร์เนี่ยเป็นนานมากเว้นนานมาก
วิธีการถ่ายทำจริงตอนนี้มันใกล้กันนะ
ทั้งละครแล้วก็ภาพยนตร์

แต่ที่มันจะตื่นเต้นตรงที่มันจะลงจอ
จะเห็นผมใหญ่เชียตัวใหญ่เชีย

ใหญ่มากซึ่งในรอบสิบปีไม่เคยไม่ได้ลงจอภาพยนตร์มานานมาก
แต่รอบนี้ก็จะตื่นเต้นตรงที่จะมีออนโรงภาพยนตร์
จะมีโปสเตอร์หนังจะโอ้ว้าวจะเป็นอย่างนี้ตื่นเต้นดี ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับหนังไทยด้วยนะคะอย่าลืมคนไทยก็ต้องอุดหนุนอุตสาหกรรมหนังไทยกันด้วยยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้ปาฏิหาริย์แก้วนคราชงานนี้พี่ตุ้ยบอกว่า